ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เปิดตำนานอาหารพื้นบ้านรสชาติจัดจ้าน
บรรยากาศริมคลองจากเคยล้มเป็นหนี้ถึงห้าล้าน
เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยเงินเพียงสี่พันบาท
หลวงสุดเด็ดอาหารเหนือแต่จากพยาวกับครัวเปื่อนควร
ยอดขายวันละสามหมื่นบาท
จากเคยเป็นหนี้พนันกว่าหนึ่งล้าน
จนอยากลาโลกกลับใจสู้จนล้างหนี้หมดภายในสี่ปี

ล้วนต้องผ่านเส้นทางที่ยากลำบากมานับไม่ถ้วน
อะไรที่ทำให้พวกเขาสู้จนมีวันนี้ได้
ไปหาคำตอบกับเฮียป้องและน้องใบตองกันเลยครับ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

แล้วบ้านเก่าอยู่ไหน

วันนี้ที่พามาเนี่ยเป็นร้านอาหารริมคลอง

รวมไปถึงอาหารเขาเป็นอาหารที่หาทานได้ยากมาก

แต่ว่าเขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาตรงนี้สิบแปดปีแล้ว
แต่กว่าจะมาเป็นแบบนี้เริ่มต้นมาแค่เงินทุน สี่พัน บาท
อยากรู้เหมือนกันว่าสี่พันบาทเนี่ยจะเริ่มต้นมาได้ยังไงเดี๋ยวไปพูดคุยข้างในกันเลยค่ะ
ร้านอาหารบ้านริมคลองตั้งอยู่ที่ซอยพระแม่มหาการุณยี่สิบห้า
ย่านนทบุรีเป็นร้านอาหารพื้นบ้านบรรยากาศริมคลอง
ที่แสนจะเป็นธรรมชาติ
ร้านนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องอาหารพื้นบ้านและอาหารป่า
วัตถุดิบเนี่ยบอกเลยว่าสดใหม่
มีทั้งปลาคังปลาช่อนปลาทับทิมกบ
หรือจะเป็นปลาไหลก็มีนะครับ
ส่วนเมนูตำยำผัดแกงทอดเขาก็มีให้บริการ

แม่นิดเจ้าของสูตรเด็ดที่ทำมากว่าสิบแปดปีแล้วล่ะครับ
แม่ทำอะไรอยู่คะ ใส่กะเพราจ้ะ
รับรองว่าถ้าหนูเนี่ยทำเนี่ยเด็ดมาก
เพราะว่าสวยเด็ดอร่อย เด็ดกะเพราได้เยอะมาก เพราะว่าหนูเด็ดมากไง
ส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยเขาชอบสั่งเมนูอะไรกัน
ยำหมูปีปลาทอดไก่รวนปลาร้าต้มยำปลาคังกบกะเพราพริกแห้ง
ส่วนใหญ่คือห้าเมนูนี้คือเมนูเด็ดใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่ารายได้ต่อวันนะแม่

วันนี้น้องตองบอกว่ายังมาขอเคล็ดลับครับอยากเข้าครัวลองทำอะไรจ๊ะ
แม่ทำอะไรดี ยำหัวปลีโอเค
งั้นเดี๋ยวหนูขอเปิดสูตรยำหัวปลีกุ้งสดนะแม่นะ

ได้เวลาที่น้องใบตองและเฮียป้องจะบุกเข้าครัว
ไปดูเคล็ดลับการทำเมนูเด็ดประจำร้านนั่นก็คือ
ยำหัวปลีกุ้งสดโดยที่ร้านจะเตรียมเครื่องปรุงต่างต่าง
เพื่อนำหัวปลีมาหั่นแบบสดพร้อมไปยำนั่นเองล่ะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าครัวกันช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชม
แวะไปกินอาหารริมโขงกันที่เชียงคาญจังหวัดเลย
กับวัตถุดิบชื่อแปลกที่มีชื่อว่าตัวดองแดง
ตัวดองแดงที่ว่าเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
จะเป็นแมลงหรือเปล่าหรือสัตว์น้ำกันแน่
หาคำตอบได้ที่นี่เลยครับกับร้านป้าจิต
ต้นตำรับเมนูดองแดงเจ้าแรกของเชียงคาน

รสชาติอาหารจะแซ่บอร่อยถึงสวงขนาดไหน
ตามเข้าไปในร้านกันเลยครับ
ขึ้นเป็นอันดับแรกแล้วก็ไก่ย่างพวกปลาเผาพวกน้ำต้มน้ำตกพวกอะไรเนี่ยค่ะ
มีหลายอย่างค่ะอาหารร้านของเรา
เรียกได้ว่าตัวน้องแดงของทางร้านป้าจิตเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักของเมนูส้มตำนั่นเอง
แล้วไปไงมาไงถึงได้ตัวน้องแดงมาเป็นวัตถุดิบหลักของร้านได้ล่ะครับ
ป้าจิตตั้งร้านมาตั้งแต่พศสามสิบสองค่ะ
แรกก็เป็นนมจีนแล้วก็คิดค้นขึ้นมาเป็นตัวดองแดงขึ้นมา
กว่าจะมาเป็นแป้งนี่ก็หลายวิธีการอยู่นะ ถ้าจะ
ข้าวเจ้ามาหมักมาหมักแป้งให้มันเน่าเอามานึ่งก็เป็นชั่วโมงแหละค่ะ

ตำเสร็จแล้วเขาก็มากองก็มาผสมเป็นแป้ง
กว่าจะเสร็จก็เป็นชั่วโมงเลยค่ะ
แต่ก่อนไม่ได้คุยนะสมัยแต่ก่อนมันขายดีมาก

เกี่ยวเตี๋ยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่โควิดมานี่มันน้อยวันละสิบโลห้าโล
ทราบถึงส่วนผสมที่นำมาทำตัวดองแดงกันแล้ววิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชม
นำแป้งขนมจีนมาใส่ลงไปในกระบอกปั๊มตัวดองแดงจากนั้นทำการปั๊มแป้งลงไปในหม้อที่มีน้ำเดือด
แต่เทคนิคสำคัญที่จะทำให้เป็นตัวดองแดงนั่นก็คือการสะบัดข้อมือให้แป้งเนี่ยร่วงลงไปในหม้อนั่นเองล่ะ
ครับกะขนาดให้ได้ตัวดองแดงประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรเท่านี้เราก็จะได้ตัวดองแดงขาวอวบเหนียวนุ่มพอดีคำแล้วล่ะครับ
มีพระเอกเป็นเส้นดองแดงแล้วก็ขาดนางเอกที่เป็นส่วนผสมทีเด็ดไปไม่ได้
นั่นก็คือน้ำปลาร้าสูตรเฉพาะของร้านป้าจิตที่ต้มเองล่ะครับ
เป็นปลาร้าต้มที่ร้านเราต้มเองมันก็จะหอมจะอร่อยเพราะว่าเราจะต้มใส่หลายหลายอย่างอะค่ะ
สูตรของเราอะค่ะจะหอมจะนั่นกว่าปลาร้าที่ปลาร้าดิบเนาะใครก็ทานได้เพราะเราต้มสุกแล้ว
ตั้งอยู่ริมถนนสายเชียงคานปากชมก่อนถึงโรงพยาบาลเชียงคานหนึ่งร้อยเมตร
ช่วงหน้าใครที่กำลังรอจดสูตรอาหารจากร้านครัวบ้านริมคลอง
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
ขี่มอไซค์ไปตลาดกลับมาแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยน
คือแม่ประสบอุบัติเหตุตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ?

มีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองศพ
ก็คือคนขับรถมอเตอร์ไซค์ที่เราจ้างไป

กลาง
พอวันหนึ่งลูกค้าแทงมาเยอะๆเราเกิดความโลภ
เฮ้ยไม่ได้เนี่ยมันมองตรงข้ามกันเราไม่ใช่หรอกนะ

วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารบ้านริมคลอง

และตอนนี้เฮียป้องและน้องใบตอง

ไปเปิดเคล็ดลับการทำเมนูเด็ด
นั่นก็คือยำหัวปลีกุ้งสด
ซึ่งเครื่องปรุงและวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างนั้น
เฮียป้องและน้องใบตองไปกันเลยครับ
ชอบทำอะไรลวกลวก ลวกลวกกุ้ง ใช่ไหมเนี่ยทำไงครับ ก็เท
ก็เทลงไปไง เทมันก็เดี๋ยวมันจะนานไปเปล่า
แม่ เออแม่บอกรำคาญ เถียงกันอยู่ได้น้ำเดือดแล้ว เราก็ต้องมาเทใส่นี่ อ่านี่
โหแม่บอกงี้ผมทำได้ ขั้นต่อไปก็ใส่มัน
นาวก่อนแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาน้ำปลา

มาแล้ว จ้ะ น้ำตาลช้อนครึ่ง ถั่วป่น จ้ะ
ครับผม เทหมดเลยนะแม่นะ ให้พี่ป้องช่วยหน่อย ไม่ต้อง

ถ้าลูกค้าสั่งแล้วแม่ถึงค่อยทำ

วันหนึ่งทำกี่จานได้แม่อย่างนี้

ถ้าป่าก็จะเป็นมันจะโหดๆหน่อยงูเงออะไรอย่างงี้ อันนี้ อันนี้มีกบ ปลาไหล ไม่มี ก็เป็นกบกบใช่ไหม ปลาไหล มีปลาไหล เสร็จไปแล้วกับเมนูยำหัว
กุ้งสดนอกจากเมนูนี้ก็ยังมีเมนูพื้นบ้านเด็ด
กบสับกระเพราพริกแห้งโอ้โห
โดยเริ่มจากการนำกบไปสับทั้งตัวตั้งกระทะให้ร้อนเติมน้ำมัน
เอากบลงไปผัดเติมน้ำเปล่า

ผงปรุงรสซอสหอยนังรมกระเทียม
คั่วจนแห้งเติมพริกแห้งลงไป
และใส่ใบกระเพราให้มีกลิ่นหู
ม แค่นี้เราก็ได้กบสับกะเพราพริกแห้งแบบนี้แล้วล่ะครับ

เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องใบตอง

ชาติมันกลมกล่อมมากอะแล้วหัวปีแม่กรอบแล้วไม่ขมเกิน
ส่วนอันนี้ต้มยำปลาคังพี่ป้องตักแล้ว
เรียกว่าถึงเครื่องถึงเครื่องนะฮะจัดจ้านนะครับ
อุ้ยนี่ดูหนังปลาคัง หนังโอ้โหนิ่มมากนิ่มมาก
หนังเด้งเด้งอะเป็นต้มยำที่กึ่งกึ่งต้มโครงไหมแม่
เนื้อปลาแบบชิ้นเบอร์เริ่มเลย สด
อะมาต่อปลาทับทิม ปลาทับทิม
กรอบนอกนุ่มในนะฮะ
เนื้อปลานุ่มมากนะฮะแล้วบอกเลยว่าหอมกระเทียมมาก

ข้าวก็แบบแซ่บ มันจะมีความแบบว่าเพิ่มรสชาติตัดเลี่ยนเนอะ.

มันมันนัว อร่อยไม่เผ็ดจัดเท่าไหร่คือไก่บ้านอะมันจะเนื้อหนึบเคี้ยวแล้วมันจะกรึบ ก็เรียกว่าครบทุกรสชาตินะฮะนี่ หนึบแบบกรึบ อิ่มอร่อยกับเมนูพื้นบ้านจากร้านอาหารบ้าน
ที่อดีตนะครับเคยล้มจากการเป็นเท่าแก่รถสิบล้อจากที่เคยมีรายได้หลักแสนก็เจอพิษเศรษฐกิจและโดนโกงจนในที่สุดต้องขายทุกอย่างทิ้งแล้วอะไรทำให้แม่นิดสู้ชีวิต
จนมีร้านแห่งนี้ได้ล่ะครับ

ครับแม่ตอนนั้น ลูกค้าแน่นจนเรียกว่าออกรถสิบ อยู่ดำเนินสะดวก
ตอนนั้นกี่คันนะแม่ ห้าคัน ทีแรกออกคันเดียว แล้วก็ออกเรื่อยๆมา ห้าคัน ครับ แต่ว่าตอนนั้น

กิจการดีมาก ก็รวยดีใช่ไหมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ค่ะ ถมแล้วก็ไม่ได้เงิน ก็คือเหมือนสนิทใจกันแล้วก็เชื่อกัน โกันก็น้ำมันเติมเงินสด สะหินทรายเงินสดดินซื้อสด คือเราจ่าย แต่พอไปถมคือแม่ต้องไปจ่ายก่อน พอไปถมให้คนนี้แล้วเขาไม่จ่าย
เขาก็ไม่จ่าย เราก็เลยเป็นหนี้เองเป็นหนี้เท่าไหร่คะแม่ เยอะมันเป็นหลายล้านอะ
รถที่เคยซื้อมาห้าคันค่อยค่อยขายไป หมดเลย สิบล้อตอนนั้นไปหมดเลย
แล้วหลังจากนั้นแม่ทำอะไรอะคะขายรถไปแล้วบ้านก็จำนอง

มันก็ขายได้แต่ว่าบางคนกินเสร็จก็เอาไว้ก่อนนะ

วันหนึ่งก็ไม่ได้เยอะหรอกสองสามพัน
ก็เลยมีคนแนะนำให้มาที่นี่ อ่า

แล้วตอนที่เข้ามาเห็นว่ามีตังค์มาติดตัวสี่พันบาท
สภาพที่นอนตอนนั้นนอนกันยังไง
ก็นอน มันแค่ไม้

ก็เริ่มมาเปลี่ยนเป็นหั่นอย่างนี้ทำแบบนี้
เป็นปลาทอดต้มยำอะไร
ทีนี้แม่ก็เป็นคนที่ไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของเอง

ก็คือไปขี่มอไซค์ไปตลาดกลับมา
แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนคือแม่ประสบอุบัติเหตุตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ

อ๋อคือมีมีคนขับคือวิน

พาหลานไปเที่ยวประสบอุบัติเหตุยังไงคุณแม่
ก็รถเก่ง แซงขึ้นมาชน

แต่ตอนนั้นจะว่ารู้นะก็ไม่รู้หรอกมีคนเขาเล่าให้ฟัง
พอปึ้งเสร็จแม่ตื่นมาทีคือที่โรงพยาบาลแล้ว ไม่
มันมันมีความรู้สึก เรานอนอยู่บนริม บนหญ้าอะไร
สึกตัวอยู่ คือตกคลองลงไปเหรอ?

แม่ตกคลองเลยเหรอ ตกคลองแล้วคนช่วยขึ้นมา
พี่คนขับวินก็ ไปเหมือนกัน เละ
มีแบบบาดเจ็บตรงไหนบ้างแม่
ก็ขาหัก หักเลย ห้า

จากอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้มีผลกระทบกับชีวิตแม่นิดถึงทุกวันนี้

ได้ เดินก็ไม่ไม่สะดวก ไม่ได้
พ่อที่ที่ไม่ทำอาหารได้เป็นเนี่ยต้องทำ

แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่เห็นบอกว่าแม่เพิ่งจะมารู้ทีหลัง
ว่าตอนที่ประสบอุบัติเหตุที่แม่เล่าว่าแม่พาหลานไปเที่ยว
มีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองศพ
ก็คือคนขับรถมอเตอร์ไซค์ที่เราจ้างไปและอีกคนนึงก็คือ
ค่ะ
คือตอนแรกเขายังไม่ให้แม่รู้ถูกไหม

ถามถามว่า หลานเป็นไงมั่ง

ร้องไห้ร้องทั้งวันเลยนะ

ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังทำใจไม่ได้

การที่เป็นจุดเปลี่ยน ผ่านมาแล้ว มา

แล้วทำไมร้านอยู่ดีเป็นคนเยอะขึ้นมา
ก็คนมากินชอบรสชาติอาหารก็ไปบอกต่อ

แล้วก็มีดารงดาราด้วยนะ จริง ป้ายชื่อร้านก็ไม่มี ไม่เคย ไม่เคยเลย ต้องมีอะไรเลยเนี่ย
ฝั่งนู้นคือบ้านแม่นี่ประสบความสำเร็จมีที่ดินปลูกบ้านแล้วเห็นว่ามีร้านกาแฟลูกค้าอยู่แถวๆนี้แบบครบวงจรแล้ว แล้ว

สมมุติเขาอยากทำร้านอาหารทำธุรกิจแล้วแบบ

ครัวปิดสามทุ่มเบอร์โทรก็ศูนย์สองห้าแปดสอง จ้ะ
สามเก้าเจ็ดสี่ โทรมาจองที่ได้เพราะว่าคนเยอะ
ขอนั่งริมคลองอะไรได้โทรมาจองได้ตลอด
จากความสำเร็จของแม่นิดแห่งร้านอาหารบ้านริมคลอง
เราก็ขอไปดูร้านที่ประสบความสำเร็จจากริมถนนกันบ้าง
ช่วงริมทางสร้างเงินวันนี้น้องใบตองจะพาแฟนรายการ
ไปเปิดเคล็ดลับสร้างเงินสร้างอาชีพกับเมนูอาหารที่ใช้
เตาถ่าน มากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ป้าเพียนร้านลับชื่อดังย่านวัดราชบพิษโดยในร้าน
ตรายกับคนกิน ในคั่วไก่อะปกติมันจะใส่ไก่
ไก่ต้องหมักก่อนใช่แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
หมึกกรอบใช่ไหมคะแต่เนี่ยร้านป้าเพียนเนี่ย
เนี่ยเนี่ย หมูแดงหมูหมักมันเป็นตำนานตั้งแต่ต้นมาแล้ว
แต่ที่หนูเห็นแล้วหนูอดใจไม่ไหวนั่นก็คือหม้อนี้กากหมูเจียว
วันหนึ่งอย่างนี้ใช้กากหมูเยอะไหมคะ?

เพียงเคยนับไหมว่าวันหนึ่งขายได้กี่กระทะ

แต่หนูแอบเห็นว่ามันมีเมนูที่คนสั่งเป็นแบบน้ำอะ
แปลว่ามีทั้งแบบคั่วแห้งและแบบน้ำ

คั่วกันร้อนร้อนกลิ่นเตาถ่านหอม

เอาเป็นว่าตามน้องใบตองไปชิมกันเลยครับ

ทุกคนแค่ไข่ก็น่ากินแล้วอะ

น้ำซุปก็อร่อยทุกคนเส้นแบบเป็นเป็นบะหมี่เส้นเล็กเล็กนะคะ
ไก่นุ่มมากแล้วแข็งไม่เหนียวหอมพริกไทย
ตัวหมูแดงก็จะมีรสชาติแบบน้ำหมักด้วยอะทุกคนเอาหนึ่งคำนะ
แบบครบด้วยหมูแดงไก่กากหมู
กลมกล่อมพอดีแบบไม่ต้องปรุงเลยอะแล้วมันจะมีกลิ่นหอมกระทะอ่อนอ่อน
แล้วกากหมูนะกรอบเด็ดมากสุดยอดจริงนะคะใบตองแนะนำเลยค่ะ
อร่อยแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นร้านเด็ดริมทางสร้างเงินที่เขาใช้เต้าถ่านมาช่วยจนทำให้ร้านเนี่ย
ดังอยู่คู่ย่านนี้มานานเลยทีเดียวล่ะครับจากร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียน
เราไปต่อกันที่อีกหนึ่งร้านที่สร้างตำนานความอร่อยด้วยเตาถ่านและเทคนิคฝีมือการผัดแบบนี้
และนี่ก็คือร้านไทยเฮงหลีร้านอาหารตามสั่งเจ้าเก่าแก่
เทคนิคที่สำคัญของร้านนี้ก็คือการใช้เตาถ่านและฝีมือการใช้กระทะใบใหญ่ใบนี้นี่แหละครับโอ้ย
ร้านเราขายมากี่ปีแล้วคะ หกสิบสี่ ปี

ปีแม่ใช้เตาถ่านมาหกสี่ปีเลยเหรอ?
ถึงร้อยจานไหมแม่ประมาณร้อยจุดเด่นของร้านแม่เขาว่ากันว่าคือกากเจียว ประมาณร้อย
วันหนึ่งแม่ใช้กากหมูเยอะแค่ไหน เจียวนานไหมคะแม่ แป๊บเดียวของหนูกะเพราไข่ สี่โล ไม่นานค่ะแป๊บ

ราดข้าวค่ะใส่กากหมูด้วยนะ ไข่เยี่ยวมากระเพรากรอบพร้อมกับกาก
หมูจุกจุกแบบนี้นะคะนี่ค่ะ
หกสิบบาทเท่านั้นเอง อืมผัดกะเพราที่มัน

การใช้เตาถ่านอะมันจะทำให้มันมีกลิ่นหอมแบบหอมควันควันนิดนึงอะทุกคนนึกออกไหมแล้วพอมันแบบมีน้ำมันหมูอะรสชาติของอาหารอะมันอร่อยขึ้นกากหมูผสมเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูแบบอร่อยกลมกล่อมมีความแบบนัวนัวอืม ได้
ความอร่อยและเคล็ดลับริมทางสร้างเงินของ

คุณผู้ชมก็ลองไปปรับใช้เพื่อจะเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
จากริมทางสร้างเงินตอนนี้เราก็มีกิจกรรมดี
กิจกรรมแจกสนั่นดูแล้วรวยเศรษฐีป้ายแดงครบรอบสองปี
ง่ายเพียงคอมเมนต์มาว่าอยากให้รายการเราปรับปรุงเรื่องอะไร
คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานมากที่สุดรับรางวัลไปเลย
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สองถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทางเฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ส่วนตอนนี้เราขอไปเปิดเคล็ดลับความรวยกับอีกหนึ่งร้านเด็ด
ที่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารเหนือที่มีให้เลือกชิมเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูเลยทีเดียว
แถมรสชาติเนี่ยก็ดีดีจนลูกค้าต่างก็ยอมรับว่านี่แหละเหนือแต๊ๆเลยเจ้า
ซึ่งจะเป็นร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
วันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ค่ะย่านรังสิตธัญบุรีนั่นเองนะคะ
วันนี้จะพามาตามหาร้านอาหารสูตรเด็ด
กับร้านที่มีชื่อว่าครัวเปื่อนควร

มีเมนูให้เลือกมากกว่า แปดสิบ เมนู
ยอดขายเนี่ยวันละสามหมื่นบาทนะคะ
และที่สำคัญสี่ปีเท่านั้นขายดีจนล้างหนี้ได้เกลี้ยงเลย
ทำไมถึงขายดิบขายดีและเป็นเศรษฐีป้ายแดง

ครัวเปื่อนควรร้านอาหารเหนือย่านรังสิตคลองสี่ธัญบุรี

เป็นร้านอาหารเหนือเต็ดแต่จากจังหวัดพยาวเจ้า
โดยเจ้าของร้านก็คือพี่ควรคนนี้นี่แหละครับ
เรียนรู้การทำอาหารจากคุณแม่
ดัดแปลงมากกว่าแปดสิบเมนูเลยทีเดียว
มีโต๊ะให้บริการมากกว่าสิบห้าโต๊ะ
แล้วเมนูอาหารจะเด็ดขนาดไหน
เอาไปคุยกับพี่ควรกันเลยครับ
คุณแม่นะคะสวัสดีจ้า
นี่
หนูขออนุญาตถามนิดนึงนะหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกัน
ชื่อร้านก็คือครัวเปื่อนควร
แปลว่าอะไรแล้วคนภาคกลางจะต้องออกเสียงยังไงดีคะ
การแชทไลน์ส่งไลน์คุยเพื่อนก็ครัวเปื้อนควร

เปื่อนที่เราเห็นเนี่ยคือคำว่าเพื่อน

แปลว่าร้านนี้ต้องเป็นสูตรของทางเราเองถูกไหม?

คิดเมนูอาหารเหนือนี่คือแปดสิบเมนูเลยเหรอ?
ใช่ครับ นักขนาด นักขนาด โอ้แล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะแม่
ปีนี้ปีที่เก้าครับแม่ใช่ ใช่ครับ ปีที่ ค่ะแล้วทำไมถึงสนใจจะมาเปิดเป็นร้านอาหารเหนือคะ
ก็จริงจริงแล้วเราเป็นคนเหนืออยู่แล้วครับค่ะก็อยากเอาสูตรที่ว่าเราเคยทานแต่เด็กเนี่ย
แบบเมนูเด็ดอะเนาะแม่ทำน้ำพริกน้ำเงี้ยวเองไหม ทำเองก็คือตำเองแบบนี้เลย นี่ตำไปเรื่อยๆอย่างนี้ ทำเอง ตำเองแบบนี้แหละ ตำ
เจ้างั้นเดี๋ยววันนี้ใบตองขออนุญาตบุกไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำน้ำเงี้ยวนะคะ
ครับผม
ได้เวลาตามน้องใบตองบุกเข้าครัวไปดูเคล็ดลับการทำเมนูเด็ดขนมจีนน้ำเงี้ยวกันแล้วล่ะครับ
โดยปกติที่ร้านจะทำน้ำพริกเอง เริ่มจากนำตะไคร้สดตามด้วยข่าหอมแดงกระเทียม รากผักชี ใส่ลงไป
ลับที่สำคัญก็คือวัตถุดิบหลักสองตัวนี้ถั่วเน่าและกะปินั่นเองล่ะครับ
จะเอามาทำอะไรติดตามได้ในช่วงหน้าครับ เหลือเงินก้อนสุดท้ายแสนหนึ่ง

เป็นศูนย์เลย เป็นศูนย์ครับเฮียถึงคิดสั้นครับ

เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้เรามีอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อว่า
เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวเมืองแปดริ้วจังหวัดชาเชิงเศร้า
นั่นก็คือเจ้าแม่กวนอิมลอยน้ำประดิษฐาน
อยู่ที่สมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเศร้า
ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยครับเคยสร้างปฏิหารให้เกิดขึ้น
จนกลายมาเป็นชื่อของเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้
เรื่องราวเป็นยังไงให้สินแสชัยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ที่เขาบอกเจ้าแม่กวนอิมลอยน้ำเพราะท่านลอยน้ำมาจริงนะครับ
เมื่อประมาณตีหนึ่งสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
มีการแจ้งจากมูลนิธิกู้ภัยว่ามีศพลอยน้ำมา
พอไปถึงที่เกิดเหตุเข้าไปใกล้ตกใจเป็นเทวรูปนะครับ
ขององค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมลอยน้ำมา
น้ำหนักส่วนสูงขององค์เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะครับ
ก็คือสูงหนึ่งเมตรสิบเก้าเซนติเมตร
น้ำหนักถึงสี่สิบกิโลกรัมซึ่งหนักมากนะครับ
แต่ทำไมลอยน้ำลอยมาจากที่ไหนไม่ทราบ
หน่วยกู้ภัยก็จะเข้าไปใกล้เพื่อจะคือดึงท่านขึ้น

มีคนผู้รู้แนะนำว่าให้อธิษฐาน
แค่คนเดียวแบกขึ้นมาได้สบายเลย

ท่านทรงองค์เป็นสีเขียวไม้ไผ่
และมือของท่านถือคัมภีร์นะฮะ

คนจะเรียนหนังสือก็จะต้องมาขอพรเกิดความสำเร็จ
เรียนได้เป็นถึงระดับศาสตราจารย์
สอบไม่ผ่านสอบอะไรมาขอพรได้
ขอพรในเรื่องเกี่ยวกับความขจัดทุกข์ขจัดภัย

ฮงมานีเปมีฮง ฮงมานีเปมีฮง
สวดร้อยแปดครั้งอธิษฐานสำเร็จทุกครั้งสิงแส
และสำเร็จทุกครั้งแล้ว เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเลยนะครับ
ซึ่งการไหว้เจ้าแม่กวนอิมลอยน้ำแห่งนี้เนี่ยก็จะบูชาด้วยส้มห้าผล
เพราะเชื่อว่าเจ้าแม่กวนอิมทานมังสวิรัติสร้อยไข่มุกหรือดอกบัวสีขาว
ที่เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งที่นี่นอกจากเจ้าแม่กวนอิมลอยน้ำแล้วก็ยังมีจุดอื่นๆให้ไหว้เสริมสิริมงคลกันอีกด้วยล่ะครับ
ด้านหน้าของ แท่นประลำพิธีจะมีผีเสียนะฮะตัวเมียและตัวผู้
เตรียมแบงค์ยี่สิบบาทไว้สองใบ
เสียบทั้งสองใบพร้อมกันตรงไหนก็ได้
แล้วเราก็ลูบจากข้างหลังมาด้านหน้า

แล้วก็หยิบออกใบหนึ่ง

เมื่อท่านผู้ชมก็ดีหรือผู้มีจิตศรัทธาก็ดี
มากราบไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ

ส่วนมากนะครับนิยมกันนะครับก็จะมาตอบแทนท่าน
ด้วยการนะครับบริจาคลงศพด้านหลังผมนะครับ
ที่มีโรงศพเรียงลายมาบริจาคกัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าห่อศพ

กุศลกลับไปด้วยได้บุญกลับไปด้วย
เพราะเราได้จาคะแห่งทานทั้งหลายให้กับผู้ยากไร้
ทางมูลนิธิทางสถานสงเคราะห์อันนี้
ก็จะเอาไปมอบให้กับผู้ยากไร้ศพไร้ญาติ

กระจายไปทั่วจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ

ได้เห็นวิธีการไหว้ขอพร

ให้ประสบความสำเร็จกันไปแล้ว

เรามาเปิดเคล็ดลับการทำพริกน้ำเงี้ยว
จากร้านครัวเปื่อนควรกันต่อ
กับวัตถุดิบหลักสองตัวนี้นั่นก็คือ

ซึ่งเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นจากทางภาคเหนือนั่นเองล่ะครับ
โดยที่ร้านจะนำไปจี่ไฟกับเตาถ่านเพื่อให้ถั่วเน่าเนี่ยมีความหอม
และตัวกะปิมีกลิ่นหอมมากขึ้น
จากนั้นนำไปตำให้ละเอียดและนำมาผสมกับเครื่องสมุนไพรไทย
ทิ้งไว้สองชั่วโมงเราก็จะได้พริกน้ำเงี้ยวแบบนี้แล้วล่ะครับ
แต่ว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อเดี๋ยวให้น้องใบตอง
และพี่นาภรรยาสุดที่รักของพี่ควรสอนการทำน้ำเงี้ยวกันต่อเลยครับ
ก็คือทำยังไงก่อนคะขั้นแรก

ยังไม่ต้องใส่พริกแกงยังค่ะ
ใช้ไฟอ่อนแล้วก็เจียวไปเรื่อยกระเทียมจะได้ไม่ไหม้

พี่นาอันนี้เราต้มอะไรไว้คะ ต้มไอ้
แล้วใส่อะไรลงไปอีกมีพวกรากผักชี
มีพวกรากผักชีมีกระเทียมเพื่อให้น้ำซุปมันหอม
อ่าส่วนหนึ่งก็ตักลงไปในหม้อซุปเลยนะคะ
แต่ว่าเรายังต้องเหลือส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อไว้ผัดนะ ค่ะลงเลยค่ะ

ลงหมดเลยค่ะ ว้ายชีสด้วย
เข้ากันกระเทียม พอผัดเหลืองจนหอมแล้วใช่

หมูสับ เสร็จปั๊บใส่หมูสับ
พอผัดจนหมูกับพริกแกงเข้ากันแล้วใช่ไหมคะก็เท ปึ๊บหูย อ่าลงหม้อแบบนี้ เสร็จปั๊บ
มาใส่ซีอิ๊วก่อน ซีอิ๊วลงไป ก็อันนี้หมดไหม เลย ปั๊บหมดเลยนะ ปั๊บ ใส่ไปเลยหมด ลงไปนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะตุ้มๆอะ ค่ะ ซีอิ๊วลง ใส่หมดเลยค่ะ ใส่ หมดเลยค่ะ เราก็ใส่เลือดไก่ ค่ะใส่ไปเลยเพราะว่ามันจะได้ซึมเข้าน้ำ

รออีกประมาณสักสิบนาทีค่ะให้น้ำเดือดแล้วเราปิดแก๊สได้เลยค่ะ
แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งสูตรลับเมนู

เมนูอาหารเหนือสูตรล้านนาแต๊จากจังหวัดพยาวเจ้า
ซึ่งวันนี้พี่ควรก็เข้าครัวเปิดสูตรลับให้กับรายการเศรษฐีป้ายแดงกันเลย
แต่จะมีวัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรบ้างนั้นตามพี่ควรไปกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกอันดับแรกนะครับเราปั่นพริกก่อนนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ
ไปก็เราติดแก๊สเลยครับผมพอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับใส่กระเทียมกับหอมแดงเจียวที่เราเตรียมไว้นะครับ
พอหอมแดงกระเทียมเจียวเริ่มหอมแล้วนะครับใส่พริกที่เราเตรียมไว้ครับ
ก็เอามาคั่วแล้วเคี่ยวให้เข้ากันครับผม
พอพริกเริ่มหอมแล้วนะครับ เติมหมูบดครับผมที่เตรียมไว้นะครับ

จากนี้ก็รอให้มะเขือเทศสุกเป็นอันจบน้ำพริกอ่องครับผม
เรียกว่าสีสันน้ำพริกอ่องถ้วยนี้เนี่ยน่ากินมากเลยนะครับ
แต่รสชาติจะเป็นยังไงให้น้องใบตองไปชิมกันเลย
แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมชิมด้วย
ขอต้อนรับแขกรับเชิญอาสาพารวยอาหมูดีหลบครับ
มีเมนูอะไรบ้างพี่ควรแนะนำหน่อย อันนี้นะครับเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
เป็นตัวชูโรงร้านเลยนะครับ แอบบอกอาหมูก่อนว่าเมื่อกี้หนูไปทำ
มาน้ำเงี้ยว ใช่ ไม่อยากจะคุยถือตะหลิวยังไม่ไหวเลยหนูไม่ต้องทำเองด้วย
อันนี้อะค่ะพี่ควร อันนี้ไก่นึ่งครับไก่นึ่งสมุนไพรครับผม
อันนี้เป็นน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องส่วนอันนี้อันนี้น่าสนใจ แกงผักหวานปลาย่างนะครับ
ก็คือทานกับข้าวเหนียว อะคุณอาเริ่มเลยเริ่มเลย สีสันน่ากินมากเดี๋ยวรสชาติ
มามาแกงผักหวานต้องโดน ไก่นึ่งขมิ้นเนื้อนุ่มเขาไม่เหนียว
มันมีตะไคร้มีสมุนไพร ลงตัวเป๊ะเลย นะครับ ครับผม ครับ
น้ำจิ้มก็เด็ดมากนะครับอร่อย แกงผักหวานอะ
ผักหวานใช่ไหม เอามามามามา ตักให้ จะบอกว่าตัวผักหวานที่ร้านนี้อ่อนมากนะ
มันหอมปลาแห้งมันมีความหอมเหมือนต้มโค้งทุกคน ครับใช่ครับ

ต้องไม่หวานไม่เค็มอะครับน้ำพริกอ่อง อืม

ขนมจีนน้ำเงี้ยวมาแล้ว

กำลังดีแล้วก็นัว เนื้อหมูก็เปื่อยกำลังพอดีเลย ใช่ครับ ครับผม
นุ่มปาก โอ้โห ลำแต่แต่เลยล่ะเจ้า
เรียกว่าเป็นอาหารเหนือที่รสชาติเหนือแท้แถมบรรยากาศร้านก็ยังสวยงาม
แต่กว่าที่พี่ควรจะเปิดร้านแล้วประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้
ก็เรียกว่าฝ่าฟันสู้ชีวิตมาไม่น้อยเพราะอดีตเคยเป็นเด็กเกเร
และตกเป็นธาตุของการพนันจนมีหนี้ถึงหนึ่งล้านบาท
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย คือก่อนหน้านี้บอกเลยง่ายง่าย
เป็นคนติดพนันมาก่อน ตอนนั้นพนันอะไรคะ อ๋อ ใช่ครับฟุตบอล
พนันฟุตบอลนี่เริ่มตั้งแต่ตอนไหนอะเรา

พวกพวกก็จะเป็นกลุ่มเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว
ก็จะมีแบบมันเงินมันหาง่ายไงฮะ

เราก็ได้สี่ร้อยเราถือว่าได้ง่าย

เที่ยวอะไรตามภาษาผู้ชาย ได้ รู้สึกได้แล้ว ก็เที่ยวความสุขแต่พอเสียหาม หามาไม่ได้ ตั้งตัวเองเลยทีนี้ ต้อง ได้เยอะกว่านี้ พอวันหนึ่งลูกค้าแทงมาเยอะๆตอนแรกเราก็ส่งโต๊ะใหญ่ก่อน อ่า ก็เป็นความสุขแหละเออ อืมแต่ต่อมาก็ตั้งโต๊ะเอง ผันตัวมาเป็นโต๊ะ บอลค่ะ

เฮ้ยไม่ได้เนี่ยมันมองตรงข้ามกับ
ไม่ใช่หรอกนะเราเก็บอุ้มไว้หมดเลย

นาดไหน เทียถึงคิดสั้นครับ
จะหาเงินที่ไหนดีคนคนข้างหลังจะไม่ต้องลำบาก

วันนั้นคุณพ่อโทรมาโทรมาหลายรอบแล้วเราไม่รับสาย
วันนั้นเปิดใจคุยกับคุณพ่อว่าทำไมไม่กลับบ้านอะไรเงี้ย
เราก็บอกว่าบอกความจริงกับเขาว่าผมมีปัญหาอยู่
ให้พูดมาเลยกว่าจะโตมามันยากนะ
ตัวมาถึงตรงนี้แล้วมีปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ
ขอให้กลับมาแล้วมาตั้ง ตั้งตั้งใจใหม่มาคิดใหม่ทำใหม่
เดี๋ยวปัญหามันต้องมันต้องหาทางออกได้เอง

เลย แล้วคุณพ่อทำยังไง

หยิบยืมเพื่อนบ้านมั่งก็มาใช้หนี้ให้ผมหมดเลย

จากนั้นเราก็หันหลังให้การพนัน จุดเปลี่ยนครับผม นี่เป็นจุดเปลี่ยน
คิดใหม่ทำใหม่ก็พอหลังจากกลับมาแล้วคุยปรึกษาคุณพ่อคุณแม่
ช่วงนั้นก็มีครอบครัวมีลูก ประมาณอีกสองคน ค่ะ ค่ะ ครับ
จากนั้นก็ก็ต้องทำงานแหละครับช่วงนั้นเพื่อนทำงานอยู่
เขาวิ่งเก็บเก็บเงินผ่อนของนะฮะของเครื่องใช้ไฟฟ้า

ก็มีเงินอยู่พันหนึ่งไปดาวน์มอไซคันหนึ่ง
แต่ปัญหาของผมอะมันไม่ เก็บอะดิ คือ

จ่ายง่ายก็ง่ายไม่ง่ายก็มีสลงสลัมมีหมดเลย
คนที่เขาไม่ได้จ่ายด้วย ไม่จ่ายหนีชิ่งเบี้ยว ก็เป็นกู้ตังค์ เราทำไงอะ
มาเพื่อไปจ่ายให้เขาก่อน วันหยุดเราค่อยไปเก็บ เก็บกับคนเนี้ยคนที่เขาผ่อนเนี่ย ฮะ
ไปเท่าไหร่ตอน เป็นหนี้ก็สามแสนได้ แล้วเราใช้ชีวิตยังไงช่วง โอ้โหอันนั้นก็ลำบากมาอีกรอบนะครับ

พออ่านไปอ่านมามันแบบหนังสือเขาแนะนำแบบว่า
ปัจจัยสี่เนี่ย เราขายอะไรได้บ้าง

เราเป็นคนเหนือทำไมไม่ขายอาหารเหนือล่ะ

แม่บอกว่าแม่ทำให้ลูกอร่อยแต่คนอื่นไม่อร่อยกับลูกหรอก
แต่ผมก็อยากขายฝีมือของแม่ได้ไหม
เราคิดว่าอร่อยแน่นอนจากการที่เราเคยไปชิมร้านอื่นแล้วว่าแม่เราเนี่ยอร่อย
ว่าบ้านเราคือแม่เราแหละ เพราะฉะนั้นเราอยากให้แม่เนี่ยทำอร่อยจริง
ขายเอาคนอื่นมาได้ทานด้วยคุณแม่ก็ยอมตัดสินใจสอนให้
ตอนนั้นเนี่ยทำการบ้านอยู่แปดเดือน เอาพริกแกงมาทำก่อน โอ้โห
ทำนู่นนี่นั่นทุกอย่าง แล้วฝึกทำเองด้วย ลอง ทำเป็นมาก่อนไหม
ไม่เป็น พริกแกงไม่มีอะไรผมก็ต้องจับมาชั่งแล้วเขียน
โน้ต ไว้ทุกอย่างจด จดสูตรทุกอย่าง เก็บไว้ จด สูตร อืม
ก็แฝดแดงปั๊บก็มีที่เช่าที่เรามาเซ้งตรงนี้

วันแรกที่เปิดเป็นยังไง?
ก็คือว่าวันแรกเนี่ยเราก็จะมีแบบว่าติดตั้งป้ายก่อน

พอวันแรกเปิดปั๊บเนี่ยมียอดขายสองหมื่นโลดีใจมาก
ลูกค้าบอกว่าไม่เคยทานอาหารเหนือที่แบบต้นตำรับ อ๋อ

และสุดท้ายมันมีจุดเปลี่ยนที่มันทำให้ขายดียิ่งขึ้นก็คือตอนไหน

ก็เริ่มมีเงินมาใช้หนี้บางส่วนได้บ้าง

ใช้หนี้ที่พ่อ
จำนอง ที่ขายที่ตอนที่เราติดบอล หนึ่ง ล้าน ที่ต่างๆเนี่ยไปซื้อคืน ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อืม อืม
เพราะว่าพ่อไปขายกับคนรู้จัก

ที่ทำให้เรามีวันนี้มีร้านปลดหนี้ใช้หนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง

แต่สุดท้ายเราก็มาทราบทีหลังว่าคุณพ่อเนี่ยป่วย
ใช่ครับมารู้จากคุณแม่ว่าเป็นมะเร็ง
ชีวิตเหมือนจะไปได้ดีแต่พี่ควรก็มาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เมื่อคุณพ่อป่วยหนักตรวจเจอมะเร็งระยะสุดท้าย
ซึ่งหมอก็บอกได้ว่าคุณพ่ออาจมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่สามเดือน
ทำให้ความสุขของพี่ควรเริ่มนับถอยหลังอีกครั้ง
พ่อรู้ตัวเองไหม พ่อก็ไม่รู้จนกระทั่งไป ตรวจเจอยังไม่รู้ครับ ครับ มันคล้ายๆแบบ
แกแข็งแรงแล้วแกทำงานทุกวัน
จนคุณแม่พาไปตรวจเจอแต่ไม่ได้บอกคุณพ่อ
แม่ก็เลยไปรับคุณพ่อผมก็ไปรับคุณพ่อคุณแม่มามาจากพะเยา
แล้วก็เข้ามาจากที่กรุงเทพเราไปหาคุณหมอ

ก็พาคุณพ่อไปก็ต้องตั้งแต่เดินได้ยันนั่งรถเข็น
คุณพ่อถามตรงเลยครับว่าตกลงพ่อเป็นอะไร
เป็นมะเร็งไปสามไปสี่แล้ว อยู่ได้ ไม่เกินสามเดือน อืม
คุณพ่อก็รู้ว่าเขาตัวเองอยู่ไปได้ไม่นานแล้ว
ก็มาคุยกับลูกแม่ผมก็นั่งคุยกันเลย
แต่ถ้าพ่อเป็นแบบนี้เขาตายขึ้นมา
ให้เอาศพพ่อไปไว้ต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะ
อะไรอย่างเงี้ยวางแผนไว้หมดเลย
อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะวางงานได้หมด
เดือนกว่าอยู่กันตลอด

สุดท้ายนั้นก็คือว่าทางคุณหมอเนี่ยให้เข้าได้เยี่ยมแค่คนเดียว

พ่อเดี๋ยวลูกจะไปหานะ รอลูกก่อน บอก

พ่อไม่ต้องห่วงอะไรนะ แต่ขอให้คุยกับคุณแม่ด้วยผมด้วยผมก็คอกับคุณพ่อ ค่ะ
ปกติท่านนอนอยู่แล้วอยู่ก็ แบบมีแรงฮึดขึ้นมาก็จะดูลูกอีกครั้งหนึ่ง

นะลูกสู้นะอะไรประมาณนี้

อีกห้านาทีโทรมาบอกว่าพ่อเสียแล้ว

มีอะไรอยากจะแชร์มุมมองในฐานะที่ตัวเองเป็นทั้งลูก

ในวันที่ลูกเราอาจจะก้าวผิดพลาดไปบ้าง

ไม่ต้องห่วงครับว่าปัญหาทุกอย่าง

ผมว่าความพยายามความสำเร็จตรงนั้นจะกลับมาครับ

สำคัญคนที่อยู่เบื้องหลังเราเป็นกำลังใจให้เราตลอด
สุดท้ายเนี่ยผ่านมาทั้งหมด
เราก็ใช้ร้านอาหารร้านนี้ ในการดูแลเป็นเสาหลัก ของครอบครัวดูแลคุณแม่ ภรรยา ลูกสองคน ใช่ครับ เสาหลัก ใช่ครับ ครับผม
ใช่ครับผ่านมากี่ปีแล้วกับร้านนี้คะ?

นี่ร้อยกระเทียมจะไหม้พี่นาบอกหนูรอดไหม เก่ง มากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ว้ายมันดีดหนู รอดค่ะเก่งมาก สวยมาก ค่ะ